กับเรื่องของภาพติดวิญญาณเป็นยังไง
คือต้องบอกก่อนว่าอากาศหนาวแบบนี้

แต่ทีนี้ปรากฏว่ามีแก๊งหนึ่งเขาไปทานข้าวกัน

ก็ให้แบบให้เพื่อนถ่ายให้เนาะก็เป็นจังหวะหันข้าง
ปรากฏว่าตรงเนี้ยไหล่ตรงเนี้ยข้างหลังตรงเนี้ย
มันเหมือนผู้หญิงตาเหลือกขึ้นอย่างเงี้ย ต้องต้องซูมหน้าดิฉันไหม ไม่ อยู่ด้านหลัง ผู้หญิงหรือเปล่าผู้หญิงหรือเปล่า

มันเหมือนขาไหมเหมือนรองเท้ากับขาคนหรือเปล่า
คือแสงมันมืดมากเอาจริงดิฉันดูเองก็ไม่กล้าฟันทงว่ามันจะเป็นเท้าหรือเปล่า
แต่ที่แน่อีกข้างบนมันเหมือนหน้าคนที่

คุณถ้าสมมุติไม่ใช่คนวิญญาณเขาก็มีเท้าได้ไง
เหรอใช่ก็มาเป็นแบบทั้งตัวทั้งเท้าก็มีเออ
ดิฉันเข้าใจว่าเขามาแบบไม่ ผีลอยมาอย่างเดียว
อันนี้เราในสมมติฐานที่ว่าเป็นวิญญาณนะ
สมมุติฐานว่าเป็นวิญญาณ ทำไมวิญญาณถึงทำไมวิญญาณมีขาล่ะ
เอาเป็นว่าบอกก่อนอันนี้คือหมูกระทะร้านปากซอยจรรย์สนิทวงห้าสิบสอง
จะถ่ายรูปให้แฟนกลายเป็นหลอนซะเองตอนนี้ใจสั่นมากไม่รู้จะยังไง
ทีมข่าวเราอาสาเลยค่ะ
ไปสอบถามเรื่องนี้กับนางสาวปรารถนาเยี่ยมรำ
เจ้าของโพสต์ผู้หญิงคนนี้แหละที่มีผีติดอยู่ข้างหลังเนี่ยนะ
เธอบอกว่าหนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาเธอไปกินหมูกระทะร้านนี้กับพี่สาว
บอกไม่ได้มีการตัดต่อภาพเลยแม้แต่อย่างเดียวมันเกิดขึ้นจริง
ส่วนที่ชาวเน็ตจับผิดเห็นเป็นขาเป็นรองเท้าเธอบอกว่า
เธอไม่เห็นใครเดินผ่านตอนนั้นจริงนะ
แต่ที่เห็นเหมือนรองเท้าเนี่ยมันเป็นเหล็กตัวปรับสายของกระเป๋าที่พี่สาวสะพายอยู่หรือเปล่า
คือเนี่ยหลายคนวิเคราะห์กันไงว่ามันคือรองเท้าสีเงินเงินหรือเปล่า
ถ้ารองเท้าสีเงินดูสินักข่าวเราก็ช่างไปหารองเท้า สีเงินมาให้เปรียบเทียบนะ
ใช่ว่ามันก็เป็นแววว่าปั๊บวาวอะไร
แต่มันเหมือนเป็นสายของกระเป๋าของผู้หญิงคนนี้ที่อ้อมมาข้างหลังไง
สะพายแบบสะพายข้างใช่ไหมเหมือนเวลาสะพายแร่งถูกไหม
ก็เป็นไปได้ไงคือมันตกลงยังไงอะตกลงยังไงเนี่ยขยายให้ดูแต่ถามว่าหน้าเหมือนคนไหม

แต่ตาก็เหลือเกินไหม ให้ฟังเธอเล่าหน่อยให้ฟังเธอเล่าก่อน
ตอนนั้นไม่มีใครเดินผ่านเลยไม่มีไม่มีเลย
เพราะว่าพนักงานเจ้าของร้านพนักงานหมูกระทะกับเจ้าของร้าน
จะไปอยู่แถวข้างหน้าจะไม่มีลูกน้องมาเดินเพ่นพ่านเหมือนร้านทั่วไป
มีขาใส่รองเท้าด้วย ใช่ ตรงนี้มันคือคืออะไรครับ
มันคือสายกระเป๋าที่พี่เขาใส่มันคือเหมือนกับว่าตัวปรับสายอะค่ะ
ตัวคล้องสายจะเป็นหัวเหล็กใช่ที่เขาใส่มามันจะสะท้อน
เหมือนมัคคาร่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่หนูเข้าไปไม่ใช่มันไม่ใช่
ไม่มีมันไม่มีคนนะพี่ไม่ใช่คนนะคะ
เธอนั่งหันหน้าเข้าหาพี่แล้วถ่ายรูปเธอเห็นว่ามันไม่มีคนเดินไง
ใช่ไงแต่ว่าทีนี้เวลาที่มันมีเรื่องแบบนี้ไอ้เรื่องที่มันต้องต้องพิสูจน์
เหนือการพิสูจน์นี้คุณนึกถึงใคร เรื่องนี้ต้องถึงหมอปลาค่ะ
ต้องถึงหมอปลาแน่ทีมข่าวเราบอกไปไปพิสูจน์กันไปร้านนั้นเลย
นัดหมอปลาเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเราก็พากันไปข้างหลังไม่ใช่หมอปลานั่นคือพี่แจ๊กกะรีน
บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะแหมยืนมีซิกแพคอยู่เชียวอะไปนัดหมอปลาเอาไว้แล้วพิสูจน์กันเลย
หมอปลาบอกว่าไงรู้ไหมคุณพอมาถึงเนี่ยนะเฮ้ยมันรู้สึกแปลกอะ
มันมีอาการแปลกเหมือนสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างตรงนี้
หมอปลาบอกว่าสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างและเชื่อว่ารูปที่นางสาวปรารถนาถ่ายติดไม่ใช่คน
มันจะต้องเป็นวิญญาณสัมภเวสีเร่ร่อนแน่แน่ แต่แต่งไม่ได้หรอกภาพแบบนี้ ค่ะ
ตรงนั้นมันเป็นทางสามแพร่งเป็นทางผ่านวิญญาณสัมภเวสี ฟังเสียงหมอปลาดีกว่าค่ะ
เขาสื่อสารต้องการสื่อสารอะไรกับเขาครับไม่
คือถ้าผมผ่านไปจุดไหนที่มีเรื่องที่เหนือธรรมชาติก็คือโลกของวิญญาณสัมเวสีอยู่เนี่ย

ที่มีน้องถ่ายรูปติด

มีคนเอาพวกกระทงของเส้นไหว้

ให้สัมภเวษีที่เขาไม่สามารถรับกุศลได้
มารอกินของเส้นไหว้พวกนี้

การหักเหของแสงหรือมุมกล้องอะ

แต่ถ้าคุณถ่ายแล้วคุณเอาหลักวิชาการ

จากประสบการณ์ที่ผมช่วยเหลือคนโดนผีเข้า
หรือจุดที่มีวิญญาณเนี่ยมายี่สิบปีเนี่ย

เขาว่าแบบนั้นแหละ

หมอปลาหาวนี่คือหมอปลาง่วงหรือยังไงนะ

คือเหมือนหาวมีอาการแบบเนี่ย

อยู่บ้านถ้าอยู่บ้านแล้วเขาหาคือเขาง่วง

ทำไมคุณแจ๊กกะรีนต้องไปยืนอยู่ตรงนั้น

เอาจริงสีหน้าสีตาคุณแจ๊กกะลินก็ดูกลัว
เหลือกตาไปนึกว่าเฮ้ยใช่ใช่หรือเปล่า เออ ไม่ใช่
ผีมากอะนี่ไปหลอกพี่แจ๊คอีท่าไหน
แล้วเนี่ย แล้วมายืนอะไรมืด

นักข่าวของเราเขาอยากจะลองถ่ายภาพ
ในมุมเดียวกันโดยแอปพลิเคชันเดียวกัน

ลองดูว่าถ้าเป็นคนจะถ่ายติดแบบไหน
ภาพที่ออกมาเนี่ยนะ น่ากลัวมากเดี๋ยวก่อนพี่แจ๊คอย่าเหลือกตาแบบนั้น ภาพที่ออกมาเขาบอกว่าไม่ได้ใกล้เคียงกับภาพ
แสงผิดหรือเปล่าคุณทางซ้ายสว่างใช่ไหม

เออแต่ว่าตอนที่เปิดแฟลตก็สาดไปไม่ถึงแจ๊กกะรีน

นึกออกไหม มันก็อยู่ เออ อ๋ออันนี้ก็เปิดแฟลช
เนี่ยคืออันนั้นเราก็จะเห็นหน้าตาคุณแจ๊กกะลีนแบบชัดเจนไง
เนี่ยเห็นไหมอันนี้อันนี้ผมตั้งข้อสังเกตนะฮะ
สมมุติในวันที่ผู้หญิงคนนั้นเขานั่งทานข้าวอยู่ใช่ไหม
มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาแล้วจังหวะนั้นเขาเหลือกตาขึ้นข้างบนพอดี
เออแล้วมันก็เป็นมุมกล้องอย่างนั้นพอดีจะเป็นไปได้ไหม
เมื่อกี้เนี่ยจังหวะที่เป็นภาพเคลื่อนไหวยังไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งอะ
ตอนที่พี่แจ๊คเหมือนเหลือกตาไปทางขวาอันนั้นก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
เป็นตาเห็นเป็นตาขาวเหลือกเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะเอาอย่างนี้แล้วกัน
ใครเชื่อก็เชื่อนะคะใครใครสายวิทยาศาสตร์คิดว่ามันน่าจะมีเหตุผลอะไรบางอย่าง
ก็สุดแท้แล้วแต่มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
คือเอาที่เราสบายใจถ้าเจ้าของภาพรู้สึกไม่สบายใจ
คิดว่ามันคือวิญญาณจริงก็อาจจะทำบงทำบุญอะไรตามวิถีไปก็ได้
ครับแต่ก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนอะ นะครับ ใช่ นี่เรา